คุณผู้ชมคะทุกชีวิตมีค่าเสมอไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่า
เป็นสัตว์คราวนี้จะพาไปดูเหตุการณ์หนึ่ง
แม่หมาจรจัดเนี่ยนะไปตกลูก
อยู่ในบ่อน้ำทิ้งอะคุณผู้ชมแล้วฝนก็ตกมันหนักมาก
จนน้ำเนี่ยท่วมบ่อค่ะ ทีนี้ลูกหมามันก็จะจมน้ำอยู่แล้ว ครับ
มีคนไปช่วยเหลือดูสิคะว่าการช่วยเหลือลูกหมาที่เพิ่งคลอดเนี่ย

โอ้โหเนี่ยดูสิ
ปั๊มหัวใจลูกหมานะฮะ ใช่ค่ะ
จนแบบลูกหมามันอ้าปากออกมาได้เหมือนกับมันหายใจแล้วอะค่ะ
นี่เป็นคนงานก่อสร้างเขาช่วยกันปั๊มหัวใจ
ลูกหมาแรกเกิดด้วยจมน้ำอะคุณ
จนท้ายที่สุดเนี่ยนะช่วยกันอยู่สักพักหนึ่งเลยค่ะ
ลูกหมามันก็รอดแล้วฝนตกมาหนักมากจริง
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือสถานที่ก่อสร้างในซอยสี่
ที่ถนนน้ำผุดใต้ในเขตเทศบาลนครตรังนะคะ
เมื่อกี้ลูกหมาตัวสีดำมันอ้าปากแล้ว
เออนี่ตัวสีน้ำตาลก็อ้าปากแล้ว เออ
นี่แหละผู้โพสต์เนี่ยนะคะที่เขาเป็นหนึ่งในคนงานก่อสร้าง
ก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าตอนนั้นพวกเราทำงานกันอยู่

แล้วสังเกตเห็นว่าแม่หมาจรจัดตัวนึงเนี่ยนะ
มันกำลังคลอดลูกอยู่ในบ่อน้ำทิ้ง
แล้วน้ำฝนมันก็ไหลเข้าไปในเบาะน้ำทิ้งไง
ตัวแม่หมาก็ตะเกียกตะกายคลอดมาหลายตัวไง
ก็คาบลูกหมาเอาไปไว้บนปากบ่อตัวหนึ่ง
ทีนี้แม่หมามันก็กลับลงมาในบ่ออีก

แต่น้ำฝนมันมาเร็วคุณสุดสกุล

หนีไม่ทันค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยทะลักเข้าไปจนท่วมบ่อเลย
ตัวแม่หมาเนี่ยนะห่วงลูกรักลูกมาก
ยังไม่ออกมาคือเหมือนกับมันจะยอมจมน้ำตาย
พร้อมกับลูกหมาที่อยู่ในบ่ออีกสองตัวค่ะ
แต่คนงานก่อสร้างเห็นเนี่ยก็แบบโอ้โหเราต้องช่วยกันแล้ว
ลงไปงมช่วยแม่หมาช่วยลูกหมาทั้งสองตัวขึ้นมา
แล้วก็ปั๊มหัวใจแบบนี้

กว่าที่ลูกหมาจะรอดตายปฏิหาร

ชมบอกว่าโอ้โหคนงานก่อสร้างกลุ่มนี้นี่ยอดมากเยี่ยมมาก
พยายามทุ่มเทช่วยเหลือสัตว์ร่วมโลกให้มีชีวิตรอดปลอดภัยแบบนี้